ในการปักลงลวดลายกับชิ้นงานผ้าหน้าโขนเพื่อให้เกิดความสวยงามจะต้องมีลำดับการปักตามเส้นสายลวดลาย
โดยเฉพาะการปักลวดลายอุณาโลมซึ่งเป็นลวดลายแบบดั้งเดิมที่ตัวลายมีลักษณะเห็นลายเส้นโดดเด่น
ช่างจึงนิยมเลือกใช้เส้นปักให้เห็นเด่นชัดด้วยสีมงคลอย่างสีทองซึ่งช่างปักจะเริ่มต้นใช้วัสดุอย่างดิ้นข้อสีทอง
และปักถมด้วยดิ้นโปร่งสีทองเพื่อให้เห็นเป็นพื้นที่ลวดลายเด่นชัดแล้วจึงตัดขอบด้วยดิ้นข้อหรือแล่งสีทอง